ค่ะ แล้วปรากฏว่าแฟนๆที่ประเทศลาวนะ

ละครเรื่องล่าสุดนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ

ไม่ต้องสงสัยนะคะว่ามีอะไรกันหรือเปล่า

ไม่มีนะคะแต่ละคนเขาแค่ติดงานกันค่ะ

แล้วก็นี่โชว์หวานสุดด้วยนะคะ

หมากเนี่ยนะขาดหมากไม่ได้เนี่ยชีวิตนี้
นี่คุณผู้ชมค่ะพูดถึงขนาดนี้
สงสัยจะมีข่าวดีแล้วนะคะเนี่ย
ไป ที่ท่าแขกครับผม

ก็อยากจะไปดูแบบธรรมชาติ

ช่วงนี้ถ่ายหนักมาก เห็นเห็นครับ

ก็ชื่นใจนะครับผม

รู้สึกเหมือนกันครับผมเป็นนั่นแหละครับ
เหมือนกระจกสองด้านที่มันส่องเข้าหากันครับ

คุณปลื้มไหมล่ะปลื้มสิชีวิตขาดคุณ
ไม่ได้แสดงว่าคุณต้องมีค่ากับชีวิตของฉันมากเลยนะ

สำหรับคู่นี้ ใช่แล้วค่ะ ทำงานก่อนทำงานก่อน